มีแรงงานบางคนที่ครอบครัวได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตแล้ว
บางคนได้รับการยืนยันว่าติดต่อได้แล้วเตรียมที่จะเดินทางกลับมาไทย
แต่ยังมีแรงงานบางคนนะคะที่ครอบครัวบอกจนวันนี้ยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะ คือคุณเอ็มออนกับคุณสายชนนะคะแม่และภรรยาของนายจักรพันธ์เดี่ยวไทยสงฆ์ค่ะ
เขาบอกว่าเขายังติดต่อนายจักรพันธ์ไม่ได้เลย
นายจักรพันธ์เนี่ยเป็นแรงงานไทย ชาวตำบลบ้านเป้าจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ทำงานอยู่ที่อิสราเอลห่างจากพื้นที่สู้รบประมาณ ห้า กิโลเมตร
เขาบอกโทรแล้วโทรอีกโทรตั้งแต่วันเสาร์โทรทุกวันเลย
ไม่มีสัญญาณตอบกลับเลยค่ะเนี่ยคุณแม่โทรให้ดูเลยค่ะ

คือแม่กับภรรยาของคุณจักรพันธ์บอกว่าวีดีโอคอลคุยกันครั้งสุดท้าย

ลูกชายกำลังชงกาแฟดื่มเตรียมจะไปทำงานอยู่เลย
ได้ยินเสียงปืนเนี่ยปังมา

จนวันนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้างค่ะ
มันมันก็ว่าแม่เขายิงเนี่ยปานตายสองแล้ว เขาถิ่มระเบิดไปเขาบังเกอร์มันว่า บัดนี้พอแต่วางสั่น
ทหารมาแล้วทำนี่แหละ เราเข้าไปดูใน

โพสต์คลิปครั้งสุดท้ายคือหกตุลาคมค่ะ
เป็นรูปตัวเองยืนส่งยิ้มแบบนี้

แฮชแท็กคนต่างถิ่นหากินไกลบ้าน
คลิปนี้คือคลิปสุดท้ายนะในวันที่หกตุลาคม
หลังจากนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยค่ะ
คนพยายามเข้าไปทักเข้าไปถามอะไรในคอมเมนต์
ก็ไม่มีการตอบกลับนะคะ
แม่ของนายจักรพันธ์บอกด้วยว่าที่ลูกชายเลือกไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย

ลูกชายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะคะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของลูกชายทั้งนั้นแหละ
ส่งมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลแม่ดูแลเมียดูแลลูกทุกเดือน

ว่าถ้ารอดชีวิตมาได้เนี่ยจะให้ลูกบวชเจ็ดวัน
แล้วก็จะไม่ให้ลูกไปทำงานต่างประเทศอีกแล้ว
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตามหาลูกแม่ให้ที
ภรรยานายจักรพันธ์เองตอนนี้ก็กังวลใจมากนะคะ
เป็นห่วงมากเหมือนกันอย่างที่บอก ที่ไหนที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ไปทุกที่เลยนะคะ
ขอบนบานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสามีด้วยค่ะ ไม่อยู่กับเรานี่คือคือในหัวอกของผู้เป็นเมียคือคิดไปต่างๆนานา เพราะว่าทางข้อมูลที่นู่นก็ แบบว่า ไปจุดที่เกิดเหตุเป็นกระดูกของอย่างนี้อยู่ที่ห้องพักตรงข้าม
กับแฟนเรานอนอยู่ทางนั้น ก็เลยมันก็เลยทำให้เราใจแบบมันก็ยังไงอะต้องทำใจกับ หัวใจก็คือมันอยู่แบบ ห้าสิบหรือว่าห้าสิบ
แต่ว่าเพราะเราติดต่อคนของเราไม่ได้ด้วย
ด้านนายกเหล่ากาชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ
แล้วก็ประสานหาแนวทางช่วยเหลือนะคะ
ล่าสุดมีญาติแรงงานไทยในจังหวัดบุรีรำอีกเจ็ดคน
นอกเหนือจากครอบครัวของนายจักรพันธ์ก็บอกว่า
ยังไม่สามารถติดต่อคนในครอบครัวของตัวเองได้เหมือนกัน ครับ
ทุกผู้ชมครับที่ไร่ซูกินี่ในอิสราเอล
ที่อยู่ห่างจากพื้นที่สู้รบฉนวนกาซ่าแค่ห้ากิโลเมตร
แล้วแรงงานไทยที่อยู่กันหลายสิบคน

ระเบิดลงเมื่อวานนี้แล้วเสียชีวิตไปสองใช่ไหม

หนึ่งในนั้นก็คือคุณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่อุดรธานีที่เราได้
คุยกับภรรยาแล้วก็คุณแม่กันไปเนี่ยนะ

ที่ว่าแฟนเขาอยู่ที่ที่แคมป์เดียวกันด้วยแล้วก็ป่วยไม่ได้ออกไปทำงานเนี่ย
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิต
ชื่อก๋อมนะฮะชื่อจริงคือพงพัฒน์สุชาติอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวศรีสะเกษ ค่ะ เราได้ไปคุยกับครอบครัวของเขานะครับที่ศรีสะเกษนะครับคุณพ่อและคุณแม่นะฮะรวมถึงภรรยาด้วย
นะครับ หลังจากทราบข่าววันนี้แน่นอนทุกคนก็เสียใจ ร้องไห้กันนี่ฮะเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
วันนี้ก็มาช่วยเหลือเรื่องการติดต่อประสานงาน แล้วก็มาให้กำลังใจกัน
ผู้ราชการจังหวัดศรีสเกตท่านผู้ว่าอนุพงศ์สุขสมนิต
วันนี้ก็มาหาครอบครัวด้วยนะครับครอบครัวของคุณพงพัฒน์นะฮะ
มาให้กำลังใจกันนะครับ ได้คุยกับคุณพ่อนะฮะ
พ่อบอกว่าพงพัฒน์นี่เป็นลูกชายคนเล็กไปทำงานแปลงเกษตรที่อิสราเอล
เขาไปกับพี่ชายนะฮะพ่อกับแม่เนี่ยมีลูกสองคนนะลูกชายนะครับ
ก็ไปกันทั้งคู่วันเกิดเหตุก็คือสิบตุลาคม
นายจ้างเนี่ยบังคับให้แรงงานต้องออกไปเก็บผลผลิต
ก็ออกไปกันราวยี่สิบคนนะครับ ออกไปเก็บผลผลิตได้แค่ครึ่งชั่วโมง
มีลูกปืนใหญ่เนี่ยมันถูกยิงมาแล้วก็ตกลงกลางไร่ซูกินี่เลยนะฮะ
ทุกคนก็ต่างหลบเอาตัวรอด
นี่อันนี้ตอนที่ต้องออกไปนะเขาบอกเขามีคลิป
คุณพ่อบอกลูกชายสองคนคนโตคนเล็กไปทำงาน
นี่ไร่ซูกินี่ ผลมันจะคล้ายๆกับแตงกวาลูกใหญ่ๆอะ

เห็นไหมนี่นายจ้างบอกต้องมาเก็บ
กันอยู่แค่ครึ่งชั่วโมง ไม่รู้ระเบิดหรือว่าลูกปืนใหญ่มันถูกยิงมาตกลงตรงนี้นะฮะ
ตู้มเลยฮะทุกคนก็ต่างหนีเอาตัวรอดลูกชายคนโตเนี่ยหลบทัน
แต่พงพัฒน์ลูกชายคนเล็กหลบไม่ทัน ถูกแรงระเบิดเข้าเต็มๆฮะเสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนคนงานอีกคนนึง
ถามลูกว่าเออลูกเป็นยังไงมั่ง เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าทางนี้มัน มันอยู่ห่าง ห่างนิดหนึ่งประมาณสิบกิโล
เขาก็บอกว่ามันก็ ปีที่แล้วมันก็ไม่เคยตกมาฝั่งนั้น
พี่เขาหลบทันครับ เขา ลักษณะเขาหมุบว่ารู้ว่าระเบิดลงเขาก็หมุบลง
น้องชายเขาไม่รู้เรื่อง ลง ตรงจุดที่น้องชายเขาอยู่พอดีห่างกันประมาณห้าเมตร
เขาคิดว่าเป็นหัวหน้าของเขาไม่คิดว่าน้องชายตัวเอง
เขาคิดว่าโอ้โดนลูกพี่แล้วโดนหัวหน้าแล้ว
ท่านนายกช่วยพาลูกชายผมกลับมาที่เมืองไทยครับจะมาทำพิธีอยู่ที่บ้านครับ

ปี ก็นี่เล่าผ่านโทรศัพท์นี่ฮะ บอกตอนนี้อพยพมาอยู่ในที่
ปลอดภัยแล้วห่างจากที่เกิดเหตุที่แคมป์ที่ไปเก็บไร่สุกินี่
อะไรกันเนี่ยยี่สิบกิโลเมตร แต่ยังไม่มั่นใจความปลอดภัยศพน้องชาย
มีเจ้าหน้าที่นำออกจากจุดเกิดเหตุไปแล้วแต่ไม่รู้ว่า
นำศพไปไว้ที่ไหนเหมือนกันวันนี้เจ้าหน้าที่แล้วก็ท่าน
ผู้ว่าก็มาประสานงานเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาต่างแล้ว
นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะเรื่องการช่วยเหลือ
งงานไทยที่กลับมาหรือว่าคนที่เสียชีวิตว่าศพของ
คุณพงพัฒน์ตอนนี้ไปอยู่ตรงไหนอย่างไรแล้วนะครับ ค่ะ
ณตอนนี้เนี่ยคือหลายคนก็หวังพึ่งทางการแหละแน่นอนทั้ง

แต่ทางทางใจมันก็ต้องการเหมือนกันเนาะพี่อุ๋ยเนาะคือทางฝั่งคนไทย
หลายคนนะคะอะไรที่ทำในตามความเชื่อทำแล้วสบายใจทุก
คนทำหมดนี่ค่ะบ้านนี้เลย ครอบครัวบุตรโบนะคะวันนี้ทำ ครับ
พิธีไหว้บรรพบุรุษเลยค่ะขอให้ช่วยคุ้มครองลูกชายให้
รอดปลอดภัยจากสงครามนะคะ คุณบุญโฮมบุตรโมนะคะแม่ของ
นายพดุงบุตรโมหรือว่าแม่ของโอโม โอโมนี่อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะเป็น
แรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเหมือนกัน วันนี้จัดเต็ม
เลยค่ะอาหารคาวหวานผลไม้เก้าอย่างน้ำเขียวน้ำแดงน้ำ
ล่าเก้าขวดจุดธูปเทียนไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ไหว้เจ้าที่
ริมถนนทางเข้าบ้านตัวเองนะคะที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
คือก่อนหน้านี้เนี่ยโอโม่เนี่ยถูกยิง
เข้าที่บ้านท้ายแล้วก็หลังสองนัดในเหตุสงครามอิสราเอล
แล้วก็กลุ่มฮามาสแต่ว่าทหารอิสราเอลเนี่ย
ให้การช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลจนปลอดภัยแล้ว
แต่เพราะเอิญมีพระอาจารย์คูณพระวสะจันทร์ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
โทรบอกกล่าวให้แฟนสาวแล้วก็แม่ของโอโน่ทำพิธีซะหน่อย
ทำพิธีหวานเมล็ดข้าวสารจากในบ้านออกมานอกบ้าน
เป็นการไล่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลออกจากบ้าน
จะได้รับแต่สิ่งดีงามและได้รับแต่เรื่องที่เป็นมงคลกับครอบครัวนะคะ
นางสาวสุพัตราแฟนของโอโน่ก็บอกว่าก่อนที่โอโม่จะรู้ว่า
ก่อนที่จะรู้ว่าโอโม่ปลอดภัยเนี่ย ขาดการติดต่อกันไปพักใหญ่เลยค่ะ
และครอบครัวก็โอ้โหว้าวุ่นหนักมาก
วิ่งวุ่นทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานสารกล่าวไว้เอาไว้ทุกที่เลย
เอางี้ดีกว่ามีที่ไหนไปหมดนะคะเพื่อขอร้องให้โอโม่ปลอดภัย
แล้วพระก็แนะนำด้วยว่าถ้าติดต่อกันได้เนี่ยต้องรีบจัดพิธีกราบไห้บรรพบุรุษนะ
พอโอโม่ติดต่อกลับมาปุ๊บเนี่ยจนมั่นใจว่าปลอดภัยแล้ว
ก็เลยทำตามเลยนะคะจัดของเส้นไหว้กราบไหว้บรรพบุรุษทันที
จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลกับโอโม่แล้วก็ครอบครัวต่อไป
คุณสุพัตราบอกด้วยว่าหลังจากที่ได้คุยกับสามีแล้วก็ล่ามที่ชื่อคุณแจ๋ม
ที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณแจ๋มก็คือคนที่มาไลฟ์ระบายความในใจเมื่อสักครู่นี้อ๋อ

คุณแจ๋มนี่แหละเธอบอกว่าเธอได้คุยกับสามีและล่ามคือคุณแจ๋มคนเมื่อสักครู่นะ
คุณแจ๋มนี่คอยให้ความช่วยเหลือตลอดเลยก็เลยรู้ว่าสามีเนี่ย
จะยังไม่ได้กลับมาในวันพรุ่งนี้ก็คือล็อตแรก
ห้า คนเพราะว่ายังบาดเจ็บอยู่แล้วก็มันยังไม่มีที่นั่งที่สะดวกสำหรับคนเจ็บ
คิดว่าน่าจะได้กลับมาในรอบต่อไปค่ะ
มันเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันนั่งตรงไม่ได้คนป่วยต้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากได้ความช่วยเหลือแบบ อยากให้มาเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะก็
กลัวแผลติดเชื้อกลัวปวดอะไรเขาก็บ่นว่าปวดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ด้านแม่ของโอโม่นะคะก็บอกว่าตอนที่ลูกชายเนี่ยถูกคุณแจ๋ม
ก็คือล่ามคนไทยช่วยออกมาอยู่ที่บ้านเนี่ยอุ้ยแม่นี่หายใจสะดวกเลยอะ
เพราะว่าได้ติดต่อพูดคุยกับลูกยังเห็นว่าลูกปลอดภัยมีชีวิตอยู่
บอกลูกชายแล้วว่า อะไรก็แล้วแต่กลับบ้านเราก่อนนะ
ไม่ว่าจะอะไรเรื่องอื่นอย่าไปสนใจเอาชีวิตกลับมาบ้านให้ปลอดภัยได้ก่อน
แล้วแม่บอกว่ากลับมาปุ๊บแม่จะให้บวชเลยแล้วก็จะให้แต่งงานกับแฟน
จากนั้นค่อยคิดว่าจะเอายังไงต่อไปค่ะ อ่า ท่านผู้ชมครับ